ช่วงเย็นแบบนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราว
ชวนยิ้มกันหน่อยผ่อนคลายยามเย็นกันหน่อย
ไปดูคลิปของคุณยายคนหนึ่งอายุมาก

แต่ว่าอายุไม่เป็นอุปสรรค ขับรถ ต่อการ

แรงมากไม่ได้เก่าไม่ได้แก่เหมือนอายุ
ของคุณยายหรือว่าสภาพของรถเพราะว่าคุณยายสตาร์ทเพียง
เดียวเครื่องติดเลยครับ อะไปดูหน่อยครับว่าเป็นยังไง เหรอคะ

มีใบขับขี่ป่ะเนี่ย มีใบขับขี่
มีตลอดชีพ รถแรงด้วยอะ

อยากถามคุณยายว่ารถรุ่นอะไรฮะ

มีใบขับขี่ป่ะเนี่ยคุณยายบอกตลอดชีพ
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าตลอดชีพคุณมีหรือเปล่า
มันเก่าแล้วโอ้โหแบบสตาร์ทครั้งเดียวติดแบบนิ่มเลยคุณ
ทรงตัวเก่งนะขี่ได้อย่างนี้นี่ก็สุดยอดแล้วอะ
ยายแข็งแรงมากทีเดียวครับก็เชื่อว่าคลิปนี้
คุณผู้ชมน่าจะดูแล้วยิ้มเหมือนกับเราสองคน
เป็นคุณยายอายุเก้าสิบเอ็ดปี
ก็รถคันนี้แรงสมชื่อจริง
เห็นว่าสตาร์ทครั้งเดียวติดเลยเครื่องก็ติดทันที
คือขณะที่สภาพรถของคุณยายเก่ามาก
เก่าจริงจนมองไม่ออกแล้วว่าสภาพเดิมเป็นยังไง
แบบแนวแนววินเทจหน่อยก็ว่าได้นะแต่ว่า
กลายเป็นที่สนใจของคนที่ไปชมคลิปเนี่ย
บางคนที่เห็นคุณยายก็หยิบโทรศัพท์มือถือไปถ่าย

ขณะที่ไปเจอคุณยายโดยบังเอิญบ้างนะฮะ
ขณะที่คุณยายกำลังถอยรถจักรยานยนต์คันนี้

ค่อยถอยออกมาก็ลุ้นอาจจะล้มหรือเปล่า
ออกมาจากจุดที่จอดแต่ก็ไม่ทันถามชื่อว่าคุณยายชื่ออะไร
อันนี้เป็นคนที่เขาถ่ายเขาก็ไม่ได้ถามเอาไว้นะฮะ
เพียงแต่ก็มีการพูดคุยประโยคสั้นอย่างที่เห็นในคลิป
จากนั้นผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้ก็นำคลิปวิดีโอไปโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ตำรวจไม่กล้าแม้แต่มองยายบอก ตำรวจไม่กล้ามองเลยนะ

ตัวได้อย่างนี้แสดงว่าสมองดีนะ
สมองสั่งการการควบคุมทรงตัวยังดีอยู่

พอโพสต์ไปคนก็เข้าไปดูกันเยอะ
แสดงความคิดเห็นกันเยอะกดไลค์กดแชร์กันมากมาย
เข้าไปชื่นชมเรื่องของสุขภาพร่างกายของคุณยายที่แข็งแรงมาก
รวมไปทั้งเรื่องของให้กำลังใจคุณยายด้วย
บางคนก็เป็นห่วงเป็นห่วงคุณยายกลัวจะล้มไป
แล้วบางคนก็อวยพรขอให้คุณยายอายุยืน
ตลอดจนฝากถึงคุณยายให้สวมหมวกกันน็อกหน่อยดีกว่า

แต่ถึงอย่างไรก็ฝากไปถึงลูกหลานของคุณยายครับ

ระวังคุณยายดูแลให้ดี
เพราะว่าเรื่องของการขับขี่คุณยายก็อายุมากแล้ว

แล้วก็เรื่องการตัดสินใจด้วยบางทีมันช้าตามอายุแล้ว
ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ต้องดูแลหน่อยนะคะ